มันไปคาบลูกแมวของตัวไหนมาก็ไม่รู้

ไปคาบมาจริง

จะเลี้ยงยังไงไหวที่บ้านสี่ตัวข้าวปั้น

ข้าวฟ่านไปเอาลูกใครมาลูก
แล้วนั่งกอดกันแบบไม่ให้ไปไหนเลย

เออนะฮะไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกัน

ไปคาบลูกแมวของใครมาก็ไม่รู้
นี่ฮะอยากจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือยังไง
คือเจ้าของที่บ้านมีอยู่แล้วสี่ตัวลูกแมว

ชาวเน็ตเห็นก็ลอยก็อดยิ้มไม่ได้คือ
อยากจะมีลูกเพิ่มเหรอหรือยังไงนะฮะ

เออข้าวฟ่านมันคงแบบแอบไปมีเมียเก็บไว้หรือเปล่า
แล้วตามไปหาเมียแล้วก็ไปเอาลูก
พอเลิกกับเมียก็ไปเอาลูกกับเมียนั้นมาหรือเปล่า

เออแมวมันก็อยากจะมีลูกของมันเนอะ